มาถึงข่าวที่เป็นพาดหัวของวันนี้นะครับ
อะไรพี่จะโหดขนาดนี้ พฤติกรรมที่แสดงออกมาเหมือนในหนังเลยนะครับ
แต่ที่มันโหดร้ายเพราะมันเกิดขึ้นกับชีวิตจริงของเด็กแปดขวบที่ถูกซ้อม
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูรายละเอียดนะ ถูกซ้อมจนเสียชีวิตจากพ่อเลี้ยงอีกแล้ว
รับแจ้งจากโรงพยาบาลหนองแคร์บอกว่ามีเด็กชายเนี่ยโอ้ลูกเอ้ยถูกทำร้ายร่างกาย
มาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลครับตำรวจจึงเข้าตรวจเด็กชายบีฮะอายุแปดขวบเอง
นักเรียนชั้นปสองน้องมีร่องรอยถูกทำร้ายร่างกายบอบช้ำทั้งตัว
ข้อมือมีรอยรัดจนเขียวช้ำอะชุดสืบสวนสพนแคร์นะครับ
และพิสูจน์หลักฐานภูทรจังหวัดสระบุรีนะครับไปตรวจสอบบ้านเลขที่หกทับหนึ่งแปด
เป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวอยู่ในหมู่บ้านจุธาวันเขตเทศบาลตะบลหนองแค
เจอสายรัดนะครับที่เป็นเคเบิลไทยนะฮะ
ถูกตัดขาดหนึ่งเส้นขวดใส่ปัสสาวะหนึ่งขวดถูกทิ้งอยู่ในบ้าน
พันธุ์ตำรวจเอกสถิตสังประภัยนะครับท่านผู้กำกับการสพนแคร์
ท่านเปิดเผยบอกว่าจากการสอบสวนเนี่ยนะพยานแวดล้อมทราบว่า
นายวิรัติแซ่เฮ้งนะฮะอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นพ่อเลี้ยงเนี่ย
ทำร้ายลูกเลี้ยงเป็นประจำช่วงค่ำของเมื่อวานครับ
นายวิรัตเนี่ยดื่มสุรามาจนเมาแล้วจับเด็กชายบีมัดด้วยเคเบิลไทยนะฮะ
แล้วก็โยงฮะโยงไว้กับขื่อบ้าน มันเหมือนในหนังไหม
แบบที่ผมบอกอะเขี้ยนตีด้วยสายไฟหลายครั้งแล้วครับ
แล้วขอโทษโยงน้องไว้อย่างนั้นไม่ปล่อยนะไม่เอาลงมา
จากนั้นนายวิรัติเข้านอนตื่นมาประมาณสักเที่ยงคืนได้
เห็นเด็กชายบียืนหลับอยู่ด้วยอาการเจ็บแล้วก็อ่อนเพลีย
แต่ไม่ได้สงสารครับทำยังไงรู้ไหมนะฮะ
บังคับให้เด็กชายบีเนี่ย ปัสสาวะออกมาแล้วใส่ขวด
แล้วก็บังคับให้น้องนั่นแหละดื่มปัสสาวะของน้องเองโอ้โห
จากนั้นก็ใช้เท้าเตะซ้ำตามร่างกายอีกหลายครั้งนะครับ
เด็กชายบีเนี่ยแน่นิ่งไปนายวิรัตนะครับแก้มัด
แก้มัดแล้วอุ้มเด็กชายบีเข้าไปในห้องน้ำ
เขย่าตัวนะสิคราวนี้นะเห็นน้องเงียบไป
พยายามจะปลุกให้ฟื้นแต่ไม่เป็นผลครับ
และจากนั้นสองผัวเมียทำยังไงล่ะผัวเมียช่วยกันเอาเด็กชายบีส่งลง
พยาบาลหนองแคร์ หมอพยายามปั๊มหัวใจอยู่นาน
แต่ไม่สามารถยื้อชีวิตน้องเอาไว้ได้นายวิรัติเห็นดังนั้น
เด็กตายแน่กลับบ้านเก็บเสื้อผ้าขี่มอเตอร์ไซค์หนีครับ
ตำรวจนะฮะนำตัวแม่ของเด็กมาสอบสวนที่สพนแคร์
ถามว่าคุณให้วิรัติเนี่ยทำร้ายเด็กชายบีได้ยังไง
คุณเป็นแม่เนี่ยตำรวจถามแบบนี้นะ

นางยุวดีอ้างบอกว่าที่นายวิรัติเนี่ยทุบตีลูกชายเนี่ย
เพราะลูกชายไม่เรียนหนังสือไม่ดูหนังสือไม่เรียนออนไลน์
แต่ที่ไม่ห้ามเพราะกลัวจะถูกนายวิรัติทำร้ายไปด้วย
ส่วนเพื่อนบ้านล่ะเพื่อนบ้านเล่าว่าครอบครัวนี้เนี่ย
มาอยู่ได้ไม่นานแล้วก็ไม่สูงสิงกับใครนะ
แต่เวลาที่นายวิรัติและนางยุวดีไปทำงาน
ก็จะขังลูกไว้ในบ้านไม่ให้ออกไปไหนครับ
ไม่ตอนเช้ามาเขาก็ไปทำงานเย็นเขาก็ซื้อของกลับมา

เลยเหรอ ใช่ใช่ อ๋อ ทั้งวันทั้งคืนก็ไม่ให้ออกไปไหนเลย ก็

ก็ไม่ให้ลูกออกมาไม่ให้ลูกออกมาหนูพวกหนูก็ไม่ได้รู้เลย

แต่น้องเพิ่งมาอยู่ได้สองเดือนมั้งเด็กอะ

ก็คือนายวิรัติอายุสามสิบเอ็ดพ่อเลี้ยงใช่ไหมครับ
นางยุวดีอักขชัยอายุสามสิบ
เป็นแม่ของเด็กชายบีอายุแปดขวบ
แล้วก็มีนะฮะนางสาวเออายุสิบหกนะครับ
เป็นพี่สาวของเด็กชายบีอีกคนนึงนะครับ
ค่ะอยู่กันสี่คนนะคะสงสารน้องอะนะคะ
อายุแปดขวบจะต้องอยู่กับความกลัวขนาดไหน
กว่าจะจบชีวิตเนี่ยค่ะนะคะ โอ้โห
คือเด็กอายุขนาดนี้โดนดุทีนึงก็กลัวจะแย่อยู่แล้วนะคะ